ช่วงนี้ของเรามาสุขสดใสกันดีกว่าฮะ
สดใสกับงานประเพณีระหว่างชาวไทยกับชาวลาว
ได้ร่วมกันค่ะสำหรับพิธีสัตนาคารำลึกนะคะ
หรือว่าพิธีบูชาพญานาคครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี
ที่วัดธาตุพนมวรมหาวิหารค่ะ
ข่าวดีข่าวบุญแบบนี้เอามาเริ่มต้นดีนะ
ประชาชนทั้งไทยและก็ลาวนะคะเดินทางกัน

ร่วมประกอบพิธีสัตตนาคารำลึก
หรือพิธีบวงสวงบูชาพญานาค
ที่ดูแลปกปักรักษาองค์พระธาตุพนม

จัดสืบทอดกันมานานกว่า ห้าสิบเก้า ปี
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
โดยมีพระเทพวรมุณีเจ้าอาวาสวัดเป็นประธานค่ะ

ถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงพญานาคทั้งเจ็ดตน
ที่ลงมาดูแลองค์พระธาตุพนม
และเป็นการแสดงออกถึงความเคารพสัทธาต่อองค์พระธาตุค่ะ
งานจะจัดขึ้นคืนขึ้นห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปีนะคะ

จะนำเครื่องสการบูชาดอกไม้ทูบเทียน
พานบายสีรูปพญานาค
ไปจนถึงเครื่องเส้นไหว้ต่างมาถวายเป็นพุทธบูชา
จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาช่วงประมาณตีสองค่ะ
จะถือว่าเป็นเวลาเสด็จของหลวงพ่อพญานาค
ตามความเชื่อก็จะมีการลงมาประทับร่างทรง
เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาสั่งสอนผู้คน
รวมไปถึงการทำนายทายทักต่างด้วย
สำหรับประชาชนที่มาจากทั่วทุกสารทิศ
ก็เชื่อกันนะคะว่าเมื่อเข้าร่วมพิธี
จะเป็นการเสริมบารมีให้มีความสุขมีความเจริญ
มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ